พี่สุภาพครับ ถ้าผมจะบอกว่า ครับ
ตอนนี้เราเห็นภาพนายกลาง
คนที่สามสิบแล้วได้ไหมครับพี่สุภาพ
ไม่ลางเลยครับชัดแล้วครับ
เพราะว่าดูแล้วถึงแม้จะจะยังมีอีกหลายคนแต่ว่า
เวลาขานชื่อสวที่เป็นสายของพลเอกประวิตร
และสายของพลเอกประยุทธ์ ที่คุณจติพรเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของสวเนี่ย ครับ
เขาลุกขึ้นมาขานเห็นชอบ มันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าที่ตามมาจะเป็นยังไงครับ
คือที่ผมนำเข้ารายการแบบนี้คุณผู้ชมผมอยากจะให้ดูช่องเห็นชอบ
เห็นชอบเนี่ยนะครับสสที่เขาจับมือกันตั้งรัฐบาลเท่าไหร่ครับคุณผู้ชม
แล้วเราเคยคาดการณ์กันว่าเราต้องการสวอีกหกสิบเอ็ดใช่ไหม

คุณผู้ชมดูสิครับตอนนี้สวไปที่ แปดสิบสี่ แล้ว

และสามร้อยสิบสี่เนี่ยไม่แตกแถวแน่นอน

พี่สุภาพอาจารย์สุภาพถึงบอกว่าตอนนี้ภาพชัดแล้วครับ
นายเศรษฐาทวีสินกำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยครับ

รวมถึงวันนี้ท่านหนึ่งที่ไม่มาด้วยนะคะก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ก็มีคนถามเยอะทำไมพลเอกประวิทย์ไม่มา
คือในยุทธการของการทำงานเนี่ยนะ ทหารเขาเนี่ย ครับ
ถ้าอะไรที่มีคนไปทำแทนเราได้ และได้ผลเท่ากัน

ก็แสดงว่ามั่นใจว่า ใช่เช่น
เดินงานทางการเมืองให้คุณธรรมนัฐไป
ครับ เอาวันนี้มาโหวตไม่ต้องมาแต่คนของตัวเองพรึบ
อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่บอกว่า
อะไรที่ให้คนอื่นไปทำแทนได้
แล้วได้ผลเท่ากับเราลงไปทำเองเนี่ย
ให้คนอื่นไปทำแทนก็ไม่มา